หนุ่มกันนพัฒน์ค่ะต้องบอกว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ
คือตอนนี้ว่างใช่ไหมคะล็อกดาวน์
เล่นกีฬาแบบหมดทั้งทุกอย่างทุกชนิดหมดแล้ว

ปั่นจากไหนรู้ไหมคะจากสุพรรณไปเขาใหญ่เลย

คุณผู้ชมปั่นวันแรกเป็นไงคะเดี๋ยวให้ดูแผล

คือนางเป็นคนแบบบ้าพลังไงคุณผู้ชม

อันนี้ประมาณสองสามเดือนแล้วมันยังเป็นแผลอยู่เลยนะนะคะ

น้องกันบอกว่าจริงก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ

ปกติไปห้างเนี่ยห้างแตกตลอดเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดนะคะกันก็คือหาทำอีกแล้ว
เปลี่ยนสวนแคนตัสไงคุณผู้ชมนะคะ
มาเป็นแปลงปลูกผัก
นี่นะคะตั้งชื่อให้เลยนะคะว่าแม่ลูกปลูกกันเองแบบนี้เลยล่ะค่ะ

ก็คือไม่ใส่สารพงสารพิษนี่แหละนะคะ
เอาไปเป็นว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะคะ

จ้า

แล้วก็ของแคคตัสเนี่ย ผลผลิตคือเราทำโรงขึ้นมาใหม่
โรงใหญ่เลยแล้วก็ปลูกผักอย่างสวยงามมากตอนนี้
คือสวยจนกระทั่งเราลงรูปไปแล้วก็มีแฟนคลับแบบติดต่อมาอยากซื้อว่ามีขายไหมคะอะไรเงี้ยครับ
ปลูกกินเองด้วยแล้วก็แจกคนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย
โสดเหงาไหมคะเนี่ยโสดลืมถามเลย
โหไม่เหงาดิโหไม่เหงาดิ
ครั้งแรก เลยที่เริ่มต้นปั่นเลยแล้วก็เจ็บหนักเลย อ๋อ
ชอบครับชอบทุกวันนี้ก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่ยังไม่หาย
แต่ว่าจากนั้นมาก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเยอะอีกแล้ว
ไม่ได้จับไมค์ขึ้นเวทีร้องเลย หรอ
ไหมคะตอนเนี้ย ร้องได้สิคุณผมเป็นนักร้องนะ นี่ ผมทำเพลงอยู่นะ อะ โชว์หน่อยได้ไหมอะโชว์หน่อยโชว์หน่อย สมมติ ดังนิทานที่
เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรัก
เธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันไป

เอาจริงน้องกันนี่คือลูกรักพี่แจ๊คเลยนะ

เป็น ลูกนะคะแต่ว่ายังไม่มี แฟนเลยนะ คะ ก็จะมีคนที่เป็น รุ่นพี่ ศึกษา
ไม่เกี่ยวส่วนใครที่ถามมาว่าเขาโสดไหม
ตอนนี้ก็โสดอยู่นะคะค่ะ